เรามาดูทางฝั่งของสมาคมกีฬาฟุตบอลกันบ้างนะครับ

โค้ชเฮงวิทยาลาฮกุลประธานเทคนิคนะครับ

แต่ก็คงจะพูดคุยแนวโน้มในการเตรียมทีมดีกว่า
นะครับสวัสดีครับโค้ชเฮงครับน่าอยู่ในสายแล้วนะครับ

สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ

สายที่ออกมานะครับเอาวิเคราะห์ซะหน่อยแล้วกันนะครับ

เออจริงมันมันก็อาจจะเบากว่าสายเอนิดนึงครับผม

ครับเอ่อแต่จริงแล้วเนี่ย
ฟิลิปปินส์เนี่ยผู้เล่นส่วนใหญ่ก็อยู่ในต่างประเทศ
สิบกว่าคนที่เล่นในลีกในต่างประเทศ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเขากลับมาหมดเนี่ย

แน่นอนเล่นในบ้านอาจจะยากสำหรับเขานะครับ

ส่วนฟิลิปปินส์เนี่ยอย่างที่บอกก็คือ
ถ้าเราผ่านฟิลิปปินส์ได้เนี่ยผมว่าเราก็มีโอกาสที่เข้าไปชิง
แล้วก็อาจมีโอกาสได้แชมป์ครับ
ก็อย่างที่บอกคือเราต้องดู

ไทยแลนดลีกปีนี้มันเป็นลีกที่หนัก
เพราะว่าหนึ่งลุ้นแชมป์กันหลายทีม

เพราะฉะนั้นผมสิ่งที่เป็นห่วงก็คือ

ครับโปรแกรมที่ออกมาเนี่ยเราจะเล่นในบ้าน
เจอกับสิงคโปร์แล้วก็อินโดนีเซียตรงนี้เนี่ย
เชงดูแล้วก็เป็นงานที่เบาลงไปนะครับ

คือถ้าเล่นในบ้านนี่ผมผมไม่ห่วงครับผมครับ
จริงผมไม่ว่าเล่นนอกบ้านในบ้านเนี่ย
ผมว่าศักยภาพของเราเหนือกว่าทุกทีมอยู่แล้วครับ
เพียงแต่ว่าสิ่งที่เป็นห่วงที่สุดก็คือ
หนึ่งตัวผู้เล่นมากันครบไหม
บอกตรงว่าทีมชาติไทยนักบอลไทยเนี่ย
บอกตรงว่ามันมีจำนวนจำกัดนะครับผม

ถ้าผู้เล่นเมืองทองสามสี่คนหายไปเนี่ย
คือมันก็ทีมก็จะอ่อนลงไปด้วย

จากการแข่งขันลีกครับผมครับ ครับ

เห็นบอกว่ารายวัฒน์จะส่งรายชื่อห้าสิบคนให้
ที่คุยกันก่อนหน้านี้จะมีการประชุมอีกรอบไหม
เพื่ออาจจะตกลงเลยว่าจะใช้ผู้เล่นชุดหลัก
เอาตองมาเสริมไหมแล้วก็หรือจะเรียกชุดใหม่ไปเลยอะไรอย่างนี้ครับ
ตองคงไม่มีปัญหาครับเพราะว่าเขามาแน่นอนอยู่ครับ
สำคัญด้วยแล้วผู้เล่นแต่ละคนของเราตอนนี้คือ
ตัวสำคัญของทีมไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นมุ้ยหรือหรือเจครับแม้กระทั่งธีราทรเองครับผมซึ่งช่วงนั้นเป็นช่วงช่วงแข่งบอลถ้วยด้วย เพราะฉะนั้น การกลับมาผมว่าคงจะลำบากอยู่แต่ถ้ากลับมาผมว่าเราไม่มีปัญหาครับที่จะคว้าแชมป์ครับผม ครับมันมีมันมีโอกาส

ครับผมก็คงต้องชี้ขาดนะครับว่า

คงจะมีการประชุมเร็วนี้อีกทีครับผมครับ
รายชื่อห้าสิบคนขออีกสักรอบครับโค้ชเฮงครับ
รายวัฒน์ประกาศว่าจะส่งให้กับทางสมาคมเมื่อไหร่นะครับ
ตอนนี้เราพยายามให้เขาส่งก่อนครับ
เพราะว่ามันต้องดูว่าลีกมันยังไม่จบ
หากเราเรียกมาแล้วแล้วมีคนอื่นบาดเจ็บอีกเนี่ยมันก็จะมีปัญหา
คิดว่าเส้นทางการป้องกันแชมป์ของเราในปีนี้จะสามารถป้องกันแชมป์ได้ไหม
หรือว่าโค้ชเชนคิดว่าหนักตรงไหนบ้างคะ
ผมว่าคงไม่มีปัญหาครับเพราะว่าบอกตรงว่า เกมรับเราดีขึ้นเยอะมากครับผม
ส่วนเกมลุกจริงแล้วอย่างที่บอกฟุตบอลไทยต้องปรับไปเกมลุก
ก็ก็คุยกับเรยาวักอยู่แล้วครับเรื่องเรื่องการพัฒนาเกมลุก
เพราะว่าถึงเขาจะบอกว่าเวลาการฝึกซ้อมเนี่ยมันไม่มี
แต่ว่าผมเชื่อว่า ในเกมลุกเนี่ยเราต้องมีความหลากหลายมากกว่านี้
เพราะว่าผู้เล่นของเราเล่นเกมลุกได้ดี
ไม่ว่าจะผู้เล่นอยู่ที่เล่นในลีกไทยแลนด์ลีกหรืออยู่ในญี่ปุ่นครับผมครับ
ครับถ้าอย่างนี้จะมองจะมองว่ารายการอาเซียนคลับนะครับ
เป็นรายการที่เราจะซ้อมใหญ่ก่อนที่จะไปลุ้นในเอเชียนคลับเลยหรือเปล่าครับโค้ชเฮง
อันนี้แน่นอนครับผมก็คงเป็นการเตรียมตรงนั้น
เพราะว่ามันเป็นช่วงหลังจากซูซูกิแล้วเนี่ย

เวลาน้อยมากที่จะเตรียมตัวครับผมครับ เพราะฉะนั้นการเตรียมตัวระหว่างซูซูกิเนี่ยก็เป็นการเตรียมตัวเพื่อเอเชียนคัพอยู่แล้วครับผมครับ ค่ะ อืม
ชัดเจนนะ ชัดเจนแล้วนะครับขอบคุณมากนะครับโค้ชเองครับ
ได้ครับผมครับ ครับ ครับ สวัสดีครับ
พูดถูกเพราะว่าจริงแล้วเนี่ยวันนี้อาจจะยังไม่ได้อะไรมาก
แต่ได้ความชัดเจนตรงที่ว่าสรุปแล้วควรจะคุยกันอีกรอบหนึ่ง
เพราะว่าเดี๋ยวมีการจับสลายเช่นครับมาเนี่ยพอรู้สายปั๊บการทำงานคาบเกี่ยวกันก็ต้องคุยชัดเจนแล้วว่าผู้เล่นสองชุดคือการคนบาดเจ็บด้วยนะครับ
แล้วก็สิ่งที่โค้เฮงบอกเนี่ยจริงเรื่องของผู้เล่นจำกัดไหมเนี่ยเรามีผู้เล่นเยอะ
แต่ว่าอยู่ที่ว่าเรากล้าใช้หรือเปล่าอ่า

อาจจะยังไม่มีประสบการณ์ระดับนานาชาติ
แต่จะกล้าให้เขาได้ทดลองในรายการนี้ไหม

เพราะว่าพอเราเล่นเย่าสองนัดเยือนสองนัดเนี่ยมันก็มีโปรแกรมเยือนที่อาจจะมีฟิลิปปินส์อยู่ทีมหนึ่ง
แล้วก็มีบรูไนกับตีมอลที่ตัดกันก็ไม่รู้ว่าเจอใคร

อาจจะทำให้นักเตะหน้าใหม่ที่จะมีโอกาสโชว์ฝีเท้าเนี่ย

เดี๋ยวลุ้นกันเพราะว่าเดี๋ยววันที่สี่

จะได้บทสรุปกันชัดเจนกว่านี้ล่ะ